จังหวัดปราจีนบุรีมีผู้ชายคนหนึ่งนะคะ
มีลักษณะอาการคล้ายกับมืนเมา

บอกว่าพระขับรถตัดหน้าตัวเอง
ต่อว่าไม่พอไปตบตีพระ

เขามีแต่โยมไหว้พระดูสิ

พูดอะไรนะ มึง อะไรอย่างเนี่ย เอาแม่ง พอแล้วครับพอแล้ว ยาสดยาสดใช่อยู่เฉยๆได้อยู่ไปเลย คือคือไม่เรียกพระว่าท่านแล้วนะ

ที่ไม่ใช่สัมพนามที่เราปกติเรียกพระเนี่ยนะคะ

เสื้อดำเนี่ยนะคะเขาก็พยายามเข้าไปห้ามเหมือนกัน

กลัวจะถูกหันมาทำร้ายร่างกายเหมือนกัน

แต่ผู้ชายคนนี้ไม่หยุดจริงค่ะ
ทีนี้จากการสอบถามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

อำเภอศรีมหาโพธิที่ปราจีนบุรี
พระนิรุธวิสุทธโธเป็นพระลูกวัดบ้านกุตาเสก
เขาขับรถยนต์พร้อมพระสุเมษธรรมวีโรอายุห้าสิบสามปี
และพระอีกหนึ่งรูปคือพระกิจสดาจิตมาโร
จะไปส่งที่วัดอินทรแบกตลาดท่าประชุม
เป็นการเตรียมงานปิดทองฝังลูกนิมิตรนะคะ

รถเดินทางกลับวัด ถนนเส้นนี้ก็คือสายสาม
ทีนี้มาถึงบริเวณบ้านคลองลึกหมู่ที่สอง
ปรากฏว่ามีผู้ชายรูปร่างสูงใหญ่
ลักษณะคล้ายคนมืนเมาขับรถยนต์เนี่ยมาเขีย
รถยนต์คันนี้เขียนข้อความมูลนิธิธรรมรสมีมณีรัฐ
บนหลังรถติดไฟฉุกเฉินด้วย
รถคันนี้จู่ขับมาปาดหน้าแล้วก็เดินลงมาจากรถ
มาเปิดประตูที่พระขับเนี่ยนะคะพูดจาด่าทอ
พยายามจะดึงกุญแจรถยนต์แต่พระนิรุธซึ่งเป็นคนขับขัดขืน
ไม่ให้ดึงกุญแจเลยถูกผู้ชายคนนี้ใช้มือตบหน้าตบหน้าพระเลยนะ
ชกหน้าด้วยใช้เท้าถีบหน้าถีบตัว
พระสุเมฆซึ่งเป็นอีกหนึ่งรูปที่นั่งมาด้วยในรถ
ถึงขั้นต้องยกมือไหว้โยมเลยนะบอกหยุดทำร้ายพระเถอะโยม
บอกแบบนี้ขอร้องแบบนี้แต่ผู้ชายคนนี้หยุดไหมคะ
ไม่หยุดค่ะตวาดกลับไปเลยแล้วก็บอกคนที่อยู่ข้างด้วย
ใครที่ไม่เกี่ยวอย่ามายุ่งบอกแบบนี้บอกชาวบ้านซึ่งมายืนมุงดูเนี่ยนะคะ
เจ้าของบ้านตรงที่เกิดเหตุก็เข้ามาพยายามห้ามเหมือนกัน
ด้วยการดึงตัวผู้ชายคนนี้เอาไว้ก่อนที่จะให้พระนิรุธขับรถกลับวัดกุตเสกไป

ผู้ชายคนนี้ไม่ยอมลดละค่ะขับรถตามไปที่วัดอีกด้วย
ก่อนที่พระในวัดจะช่วยออกมาขอร้อง
ผู้ชายคนนี้ก็เลยยอมขับรถกลับบ้านไปนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวัด